สลากินแบ่งรัฐบาลนะครับก็อย่างที่ทราบ
ราคาเนี่ยใบละแปดสิบบาทนะครับ
ทางสำนักงานสลากก็พยายามหาหลากหลายวิธีการ
ทำให้การขายมันอยู่เท่านี้
ล่าสุดก็คือพยายามคละคละเลขไม่ให้ไปจัดรวมชุดได้เยอะ
สุดท้ายก็รวมชุดจนได้นะ อย่างที่สำนักงานสลากบอกว่าตอนนี้อย่างมากสุดได้สองใบ ใช่
ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ท่านผู้ชมนี่สนามบินน้ำนะ
ข้างข้างสำนักงานของกองสลากแห่งใหม่เลยอะนะครับเนี่ยมีคนเอามาโพสต์ไว้ในสื่อสังคมออนไลน์
ค่ะ บอกว่าเนี่ยปรากฏการณ์ใหม่เลขดังระดับจักรวาลสองสองดังทั้งแผ่นดินที่กัดสนามบินน้ำ
สองสองเพราะว่านายก พลเอกประยุทธ์เพิ่งลงพื้นที่ต่างจังหวัด
ยาลาปัตตานีแล้วใช้ทะเบียนรถอ่าสองสองศูนย์สี่อืม
เขาก็เลยไปหาเลขสองสองกันแต่ปัญหาก็คือว่าที่เขาเอามาจัดชุดขายแล้วก็ถูกเปิดเผยเนี่ยนะท่านผู้ชม
สิบห้าใบสี่พันบาทนะ ปกติแล้วเขามารวมชุดนะเลขเดียวกันหมดเลยนะ
อ่าสิบห้าใบเนี่ย ถ้ายึดใบละแปดสิบเป๊ะ
มันต้องแค่พันสองค่ะนี่ขายสี่พันนะฮะ
แสดงว่าตกแล้วใบหนึ่งเนี่ยสองร้อยหกสิบกว่าบาท สิบใบ สองพันห้าร้อยบาท
อันนี้คูณไม่ยากสิบคูณแปดสิบก็แปดร้อย
แต่ขายสองพันห้าเพราะว่าเลขสวยเลขดัง ถ้าห้าใบ หนึ่งพันห้าร้อยบาท
อืมปกติต้องแค่สี่ร้อยนี่เห็นไหมเราคำนวณให้เลยว่าขายเกินเท่าไหร่อะไรยังไง
เฉลี่ยใบหนึ่งเนี่ยโอ้โหมันสูงสูงไปเยอะมากอะค่ะ
ใบละสามร้อยอะ เออ มันไม่ใช่แปดสิบแล้วขายเก้าสิบหรือขายร้อยหนึ่ง
มันขายโห ก็ทำยังไงได้เขาบอกเลขดังอืม
ถ้าคุณอยากรวยสามสิบล้านเนี่ยเก้าสิบล้านเนี่ยคุณก็ต้องซื้ออืม
คุณเข็มมาสอนแล้วถ้ามันไม่ถูกอะ คุณเข็มมาสอนอยากเป็นเศรษฐีเก้าสิบล้าน
แค่สี่พันบาทไม่ลงทุนเหรอ ลงทุนน่ะเหรอ เอางั้นก็เอานี่ไง
สองใบเอาไหมล่ะร้อยหกสิบ สองใบก็สิบสองล้าน ค่ะ
อยากถูกเก้าสิบล้าน อยากเก้าสิบล้านก็ต้องนี่ไงสี่พันห้าเนี่ย
คนก็เลยยอมซื้อไงเอาจริงก็ต้องลงทุนอย่างนี้เหรอ
เอาก็อยากได้ไงใช่ไหมมันก็เป็นคำถามตามมาครับว่า
เออแล้วการแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลราคาแพงเนี่ย
จะแก้กันได้ไหม หรือว่าแก้กันได้ยังไงแล้วไปขายอยู่ที่แผงขายแถวสนามบินน้ำ ค่ะ
ใกล้ใกล้กองสลากเลยเนี่ยโอ้โหอย่างนี้มันเย้ยกันเกินไปไหม อ่า
วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับหลังจากที่งวดนี้
ก่อนที่ลอตเตอรี่จะออกสิบหกสิงหาคมแล้วเลขดังตอนนี้คือสองสองเนี่ย
เพราะทะเบียนรถนายกห้ากไก่จจสองสองศูนย์สี่ที่ลงพื้นที่ภาคใต้เมื่อวานเนี่ยนะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อยว่าตกลงแล้ว
มันเกินราคาแบบนี้ จริงหรือไม่อย่างไร แล้วถ้าหาขายตามราคาเนี่ยมีไหม ค่ะ
นี่ครับคุณสุดปรีดามหายศ ไปที่ สนามบินน้ำหน้าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ก็มีศูนย์ขายสลากอยู่ก็เอาไปแบบคนเดียวเลย
ไปแบบคนซื้อสลากประชาชนทั่วไปเลยถ้าเอากล้องเอาไมค์เอาอะไรไปด้วยเดี๋ยวเขาจะแหม
ไม่กล้าบอกข้อมูลกัน ไม่กล้าขายของจริงนะครับ
แต่ก็พยายามใช้โทรศัพท์มือถือเพื่อจะบันทึกภาพอะไรพวกนี้นะครับ
สถานที่ขายอะไรพวกเนี้ยอ่าอย่างเมื่อกี้ท่านเห็นนะ
ศูนย์การค้าสลากไทยอะ คุณสุดปรีดาบอกว่าถ่ายยกมือถือมาถ่ายได้แป๊บเดียวเนี่ย ค่ะ
โดนเลย เจ้าหน้าที่วิ่งมาประกบเลย บอกอ่าลบภาพหน่อยก็แล้วกันอ่า
แถวนี้ถ่ายภาพไม่ได้ไม่ว่าจะกรณีใดใดค่ะเออทำไมถ่ายไม่ได้ไม่รู้
ถ้าเราไปซื้อแล้วเราแบบอยากบันทึกว่าเราซื้อจริงเลขนี้จริงเราถ่ายไม่ได้เหรอ
ก็จริงก็น่าจะต้องถ่ายได้สิก็ถ่ายคู่กับแม่ค้าก็ต้องถ่ายนะ
เผื่อแบบถูกรางวัลไงจะได้รู้ว่าซื้อกับแม่ค้าคนนี้แผงนี้ไง
หรือเห็นคุณสุดปีดาเป็นผู้สื่อข่าวไงอาจจะจำได้ไปทำไปทำอะไรข่าว
เอาเป็นว่าอย่างนี้ครับผู้สื่อข่าวของเราก็เดินสำรวจตามแผงนะครับ
ว่าเออมันจะมีจริงไหมอ่าเลขสองสองที่ขายชุดละสี่พันเนี่ย
ปรากฏว่าวันนี้เดินจนทั่วเลยนะฮะพื้นที่สนามบินน้ำ
เลขสองสองไม่มีแล้วครับค่ะเกลี้ยงแล้วฮะหมดแผงไปแล้วนะครับ
เพราะว่าเลขดังแต่เพื่อไม่ให้เสียเที่ยว
ก็สำรวจต่อนะครับว่าที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
บอกว่าไม่มีสลากชุดเกินราคาแล้วเนี่ยมีหรือไม่มีอ่า
จะมีใบละแปดสิบเนี่ยจริงหรือไม่อย่างไร ก็ตัดสินใจเอาต้องซื้อด้วย
อาจจะได้รู้จริงไปถามอย่างเดียวเดี๋ยวเขาบอกแปดสิบบาท
นะครับที่ได้มานะครับได้มาหนึ่งชุดห้าใบสามสิบล้าน
ขายห้าร้อยบาทนั่นหมายความว่าใบละหนึ่งร้อยบาทอืมอ่า
คุณสุดปีดาก็ซื้อไปแล้วนะ ห้าร้อยบาท ค่ะ เอาเดินต่อ
อีกเจ้านึงไปได้มาอีกหนึ่งชุดห้าใบเหมือนกัน
สามสิบล้านบาทถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งแต่เจ้านี้เขาขายสี่ร้อยแปดสิบ
เฉลี่ยแล้วใบละเก้าสิบหกบาท ลองต่อครับสำรวจต่อ
ไปอีกแผงหนึ่งนะครับเพราะคิดว่ามันอาจจะเป็นแค่บางแผง
หรือว่าเป็นอ่าเลขชุดเลขดังก็ได้อ่า
แม้ว่าเลขดังจริงมันจะหมดแล้ว เอาแบบนี้ เลขชุดไม่เอา
เอาขายแยกใบเลยแบบซื้อใบเดียวเลย ใบเดียวที่แปดสิบบาทเนี่ย
ได้มาสองใบฮะแต่เขาขายใบละเก้าสิบบาทอืม
ก็คือเกินมาใบละสิบบาทนะครับ กะว่าจะเดินต่อ
คุณเขมสอนจะเอาให้ชัดเลยว่ามันเป็นอย่างนี้ทุกแผงเลยเหรอ
ปรากฏว่าเงินหมด คุณภาคภูมิทำไมไม่ให้สตังค์คุณสุปรีดาไปล่ะ
ใช้ถามแทนว่าพี่มีสลากใบละแปดสิบบาทบ้างไหม ค่ะ
มีนะฮะแต่มันน้อยมากเพราะว่าใบละแปดสิบบาท

ต้องแบบที่เลขลงท้ายด้วย๐๐
อ่าศูนย์ศูนย์ศูนย์ อ่าที่มันออกยากไม่ค่อยออกอะ

ซื้อลงท้ายด้วยศูนย์ศูนย์ศูนย์อย่างนี้ใช่ไหม

มันยากมากอย่างนี้ใช่ไหมฮะอันนี้ขายแปดสิบบาท
เขาเรียกกันว่าเลขเน่า โอกาสออกรางวัลยาก
จากการลงพื้นที่วันนี้ทำให้พบว่าหวยชุดที่มีราคาแพงที่สุดนะครับ
อยู่ที่ประมาณหนึ่งชุดยี่สิบใบ ยี่สิบใบเขาขายสองพันสามร้อยบาท
ก็คือเฉลี่ยใบละหนึ่งร้อยสิบห้าบาทที่เราเจอวันนี้นะ
ไม่รวมกับที่เขาโพสต์ในสังคมออนไลน์ก่อนหน้านี้
อันนั้นแพงกว่านี้เพราะว่าสิบห้าใบสี่พันเนี่ยอันนั้นตกใบละสองร้อยหกสิบกว่าบาท ค่ะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปถามกับทางโฆษก
กรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัย
ก็คือต้องถามแหละว่าก็ไหนกองสลากบอกว่าไม่มีหรอก
สลากเกินราคา ก็สำรวจอยู่บ่อยไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะคะ
อาจารย์ธนวัฒน์ก็เลยบอกว่ามันเกิดขึ้นได้แหละ
การขายสลากเกินราคาเกิดขึ้นได้ทุกจุดทุกเวลา
เพราะสลากถูกกระจายไปขายทั่วประเทศแล้วมันก็ยากที่จะมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบทุกจุดทุกเวลา
มันก็เลยเหมือนกับมันก็มีโอกาสที่คนขายเขาก็ขายเกินราคาได้
สาเหตุส่วนหนึ่งของการขายเกินราคาอาจารย์ธนวัฒน์บอกว่าถ้าจะพูดกันตรงๆก็มาจากกิเลสมนุษย์
คนซื้ออยากถูกรางวัลมากคนขายก็แสวงหากำไรโดยไม่สนใจกฎระเบียบและกฎหมาย
กฎหมายไม่ได้กำหนดว่ารวมชุดผิดกฎหมาย
กฎหมายระบุอย่างเดียวคือขายเกินราคา แปดสิบ บาทต่อใบผิดกฎหมาย
แต่กฎหมายไม่ได้บอกว่ารวมชุดไม่ได้
ดังนั้นเนี่ยธุรกิจเองเนี่ยก็รู้ว่าถ้ารวมชุดมีคนซื้อ เขาจึงไปทำรวมชุดเอง เพราะลูกค้าบางทีต้องการ
ธรรมชาติของกฎหมายที่สำนักงานสลากออกไปเนี่ยตีค่าว่าทุกเลขมีค่าเท่ากัน
และข้อที่จริงในแต่ละงวดเนี่ยแต่ละเลขเนี่ยมันมีราคาต่างกันในแต่ละแต่ละงวด
เช่นเลขเดียวกันณวันนี้สองสองเนี่ยงวดที่แล้วอาจจะไม่มีราคาเลย
อาจจะกลายเป็นสิ่งที่ต้องลดแลกแจกแถม
ดังนั้นในสิ่งที่สำนักงานสลากดำเนินการแก้ไขป้องกันเนี่ยแทบจะเรียกว่าทำไม่ได้เลยนะครับ
เพราะว่าสลากเลขต่างๆเนี่ยถูกจำหน่ายออกไป การพิมพ์เนี่ยเป็นจำนวนคงที่
ถ้าขาดตลาดเราเติมไม่ได้
ขณะเดียวกันเมื่อเริ่มขาดตลาดคนที่เห็นว่ามีคนต้องการซื้อเยอะ
ก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของพ่อค้าแม่ขาย ซึ่งอาจจะโก่งราคา
ซึ่งเป็นเรื่องปกติ เมื่อเราเห็นนะครับสถานการณ์ที่ของมีความต้องการมาก
ของจะขึ้นราคาทันทีโดยธรรมชาติของธุรกิจ
ดังนั้นเนี่ยการแก้ไขก็คือจะต้องเข้าไปปราบปราม
โดยที่จะมีเจ้าที่ทางการเข้าไปตรวจและไปดูว่า
การขายเนี่ยตรงตามราคาไหมซึ่งเมื่อเจ้าที่ลงไป
ก็จะมีความยากตรงที่ว่าคนก็จะปฏิเสธการซื้อขาย
ณราคาที่ผิดกฎหมาย ดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่จัดการไม่ง่าย
แต่ผมคิดว่าอย่างที่บอกนะครับคือสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
ก็จะพยายามที่จะส่งและประสานเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจตา
แต่ว่าเราก็ไม่สามารถดำเนินการจัดการได้เต็มที่นักนะครับ

อาจารย์ธนวัฒน์ก็เหมือนกับยอมรับว่ามันแก้ไขปัญหายาก
แต่ก็ยังพยายามแก้ไขอยู่ อืม ก็มีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่
ที่เราเคยเล่าไปทางออนไลน์ที่เป็นนักสัตว์อะครับ
ก็บอกว่าคาดว่าอาจจะช่วยได้
แต่อาจารย์ธนวัฒน์ก็พูดประมาณว่ามันก็เป็นความต้องการของคนซื้อเอง
ถ้าคนขายขายแพงคนซื้อเห็นว่ามันแพงเกินไปก็ไม่ต้องซื้อสิ
บางท่านบอกว่าใบละพันบาทก็ยังเจอมาแล้ว

คือคงจะเป็นเลขดังจริงแล้วมันเหลือน้อยจริงอย่างนี้ใช่ไหม ค่ะ
คือสิ่งที่อาจารย์ธนวัฒน์บอกก็ไม่ผิดหรอกใช่ไหม
ก็คือมันก็เป็นความต้องการของผู้ซื้อใช่ไหม
กับความต้องการขายของคนขาย

พอถึงเวลาถ้าไปเจอถ้าเขาไม่ได้เขียนเป๊ะอย่างนี้
อย่างนี้ไปจับสี่พันสี่พันอะไรเราก็ไม่รู้ถ้าเขาจะบอกอะ
ผมเขียนแค่รหัสโค้ดตัวเลขเอาไว้วางบนแผงเลยเราไปบอก
ไปถามเขาเขาก็บอกเอาผมขายแปดสิบผมก็ซื้อแปดสิบ
มันไม่เห็นซึ่งหน้าในการจับ

ก็เขามาประมูลเลยได้ราคาสูงไม่ได้ขายเกินราคานะ
คนซื้ออยากได้เลขนี้ก็มาแข่งกันซื้อเลขนี้มาประมูลอย่างเงี้ยอืม
เจ๊บ้าบินบอกค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อเลยฮะ
เจ๊ประมูลอยู่ คือทีมข่าวของเราอะ
ไปตามหาเลขสองสองสองสองสองไง
แล้วก็ไปคุยกับเจ๊เจ๊ไง
ไม่ได้เจอกันนาน ใครไม่มีเจ๊มีจ้าโชว์ให้ดูเลยค่ะ
สองสองเนี่ยเหรอ มีศูนย์สี่หกแปดสองสองสองใบ
เจ๊บอกว่าสองสองสองกับสองสอง
แรงมากคนมาถามหาเป็นร้อยคน
แล้วก็มีลูกค้าประมูลไปเจ๊ใช้คำนี้
ประมูลเหรอ ประมูลไปสองใบ
ก็ใบละร้อยห้าสิบใช่เจ๊บอกไม่ได้ขายเกินราคานะ

อ่าเจ๊พัดบอกก็มีก็มี
มีสองใบแต่ลูกค้าจองแล้วอืม
ครูปีชาจองหรือเปล่า อย่าไปพาดพิง
ก็ถามถึงเฉยครูปีชาเขาซื้อหวยทุกงวด
สองมันก็มันไม่น่าจะง่ายออกยากอะ
เลขตองเหรอจะออกอย่างนี้เลยเหรอ ก็บังเอิญเป็นรถนายกไง
นายกเขาใช้รถทะเบียนนี้ที่เขาลงพื้นที่
ที่ต่างจังหวัดไงคนก็เลยคิดว่า
เผื่อจะออกไงเกิดออกขึ้นมาแล้วไม่ได้ซื้อเสียดายนะ
ใช่ไหมอ่าส่วนที่เกาะคำชโนธ
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ก็มีผู้ที่เดินทางไปกราบไหว้
พ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมานะครับ
เพื่อขอพรขอโชคขอลาบ
ก็มีนักเสี่ยงโชคนะครับซื้อลอตเตอรี่
ก็เหมือนเดิมครับเลขดังสองสองนี่ก็เป็นที่ต้องการมาก
พบว่าเกือบร้อยแผงนะอยู่ที่นี่นะ

แม่ค้าบอกว่าลูกค้ามาจากหลายที่ครับ
จากทั่วประเทศมาถึงก็สอบหาเลขสองสองกันหมด
เพราะฉะนั้นตอนนี้ขายหมดแล้วนะครับเพราะว่าเป็นเลขดังนะครับ
บางคนก็โทรมาแจ้งล่วงหน้าก็ต้องเก็บเอาไว้ให้นะครับ
แต่เลขอื่นเนี่ยยังเหลือเยอะ ก็ยังมีเวลาไปอุดหนุนกันได้ นะคะ

ทันเหรอหมายถึงสองสองใช่ไหม